ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิกอ่อนโยนปราศจากสารเคมีอันตราย

ใช่เยอะ โอ้โห

เฉียดฉิวกันเลยล่ะวันนี้ แบบนั่งรถรถติดมากแบบนั่งมอเตอร์ไซค์มา

วันนี้วันศุกร์ เธอ วันศุกร์ ชาติ สิ้นเดือนด้วย

อืมติดก่อนติดก่อน ให้หายใจ

เหมือนลักษณะเราเหมือนอยู่บ้านด้วยกันนะเนอะ
เหมือนเราอยู่ที่บ้านด้วยกันก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก
ไม่ต้องอย่าไปคิดว่าเอ๊ะรายการอะไรมันไม่

อย่าไปคิดอย่างนั้นถือว่าเราเป็นญาติพี่น้องกัน
แล้วก็เหมือนนั่งคุยกันอยู่ที่บ้าน

กลับมาถึงบ้าน เซ็ตผมก่อน
ประมาณนั้นแหละ

มีกรณีนะฮะสาวโดนร่างทรงเก

ถึงปปศเนี่ยนะฮะเขาเข้าไปจับกลุ่มตัว

อายุสี่สิบสามปีคนนี้เนี่ยนะฮะเขาเป็น

คือเขามีประเด็นครับบอกว่ามีพี่สาว
คนหนึ่งเนี่ยนะฮะผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย

เขาบอกว่าน้องสาวเขาหายตัวไปนะฮะ

คือน้องบีเนี่ยนะฮะไปแจ้งตำ
คุณเอพาน้องบีไปแจ้งตำรวจบอกว่า

หลอกพาตัวไปนะครับ เขาบอก

ก็บุกไปนะครับไปนำตัวของ

หลวงนี่ยืนตังงานอยู่ข้างหน้าตอนแรกไม่ยอมให้เข้าไป
คือเมียสองคนอยู่บ้านเดียวกันใช่ไหม อยู่บ้านเดียวกันอยู่บ้านเดียวกันนะฮะ
เมียคนแรกเนี่ยไม่ยอมให้เข้าไปบอกว่าต้องมีหมายก่อนตำรวจก็อ่าโอเค
ไปเอาหมายมาพอเอาหมายมาก็ไม่ยอมให้เข้าอีกสุดท้ายตำรวจเนี่ยแหละฮะ
ต้องพังลูกบิดประตูเข้าไปทลายเข้าไปแบบนี้นะครับ
ปรากฏเข้าไปเจอทั้งเมียน้อยอยู่ในนั้นด้วย นะ ฮะแล้ว ก็ไปล็อกตัวนายปิยวัฒน์ออกมานี่อืม เมียสองคนอย่าง
พอเสร็จปุ๊บตอนแรกก็ไม่ยอมจะออกนะฮะพยายามแบบขัดขืนอืมอ่า
แล้วพญานาคไปไหนเธอ อ๋อพญานาคยังไม่มาเนอะ พญานาคพักก่อน
พักก่อนพักก่อนพญานาคต้องพัก อ่า ให้อาจารย์กล้องทำผมไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เนี่ยนะฮะก็ไปจับกลุ่มตัว
ไหนพญานาคเธอมาแล้ว ชุนละมุนกัน นี่ นี่นะฮะไปล็อกตัวแบบนี้นะครับ
ก็แน่นอนครับว่าตำรวจเนี่ยก็รวบตัวนะฮะขึ้นรถกระบะไปนะฮะ
พอขึ้นรถกระบะไปปรากฏชายคนนี้เนี่ยนะฮะก็ โวยตำรวจเลยบอกเนี่ย
มาจับผมได้ยังไงรู้ไหมว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นร่างทรงนะ อืม
แต่จริงแล้วเนี่ยเหมือนกับพี่เนี่ยมีเงินอยู่ในกระเป๋า
ผมจะไปเอาเงินพี่มาได้ยังไงก็เหมือนกับผู้หญิงคนนี้แหละ
เขาจะมาหาผมเนี่ยเขามาหาเองผมไม่ได้เรียกเขามาอืมอ่า
เขามาหาผมเองเพราะพ่อปู่เป็นคนชี้มาแล้วว่าผู้หญิงคนนี้ต้องมาหาผม
นั่น พ่อปู่ส่งผู้หญิงคนนี้มาให้ ให้ผู้หญิงดูมีอาการเบลอเธอ
พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะฮะปรากฏว่าร่างทรงคนนี้ยังบอกด้วยซ้ำว่า
ปู่บอกด้วยซ้ำว่าอีกสามวันจะมีเพื่อนมาเยี่ยมหลายคน มากันเป็น ตำรวจมาเลย
ก็มาเป็นแบบนี้ฮะอ๋ออ๋อปู่บอกไว้ก่อนแล้วอ่า
เขาบอกปู่บอกว่าจะมีเพื่อนมาเยี่ยมหลายคน
ทีนี้เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากทางพี่สาวคนหนึ่งเนี่ย
เขาไปแจ้งความว่าน้องเขาหายไปพยายามตามหาน้องนะครับ
ก็เท่าไหร่ก็ไม่เจอปรากฏหลังจากนั้นน้องเนี่ยขับรถกลับมาที่โรงงานเอง
แล้วก็มาเล่าพี่สาวฟังบอกว่าตกดึกเนี่ยนะฮะ
ชายคนนี้นะฮะปิยวัฒน์เนี่ยเป็นคนโทรศัพท์ไปหาเธอ
บอกว่าจะแก้กรรมให้คือก่อนหน้านี้ทั้งพี่ทั้งน้องคู่นี้เนี่ยนะครับ
เคยไป หาร่างทรงรายนี้แล้วก็เห็นว่าร่างทรงรายนี้เนี่ย
พูดคุยด้วยดีก็เลยเชื่อใจนะฮะก็เลยเชื่อใจให้แลกลงแลกไลน์
แลกเบอร์โทรศัพท์กันไว้ปรากฏว่าร่างทรงเนี่ยติดต่อไปหาพี่สาวก่อน
บอกต้องแก้กรรมนะพี่สาวบอกโอ๊ยฉันไม่เอาหรอกฉันไม่แก้หรอก
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าอยู่ดีเนี่ยนะฮะ
ก็เลยติดต่อไปหาน้องสาวบอกว่าเธอนี่ต้องแก้กรรมนะ
เพราะตัวเธอเองเนี่ยเคยไปทำแท้งมาก่อนมีเด็กตามอยู่นะ
น้องสาวก็ดันไปหลงเชื่อนะฮะก็เลยขับรถไปหา
พอไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยร่างทรงอะไรนี้เอาขันน้ำมนต์เนี่ยให้ดื่ม อืม
พอดื่มเสร็จปุ๊บก็งงหลังจากนั้นร่างทรงรายนี้บอกว่าเดี๋ยวขับรถพาฉันไปหน่อย
หลังจากนั้นพาไปซื้อยาบ้าแล้วก็แวะเข้าโรงแรมไปเสพยาบ้า
แล้วก็พยายามที่จะล่วงละเมิดทางเพศน้องสาวของผู้ไปแจ้งความ
ปรากฏว่าร่วงละเมิดไม่ได้เพราะว่าอวัยวะเพศไม่แข็ง

เลยเลยเลยได้ใช้กับว่าเออใช้มือแบบว่าล่วงล้ำ เหมือนกับอนาจารย์เท่านั้นเองนะครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะก็ปล่อยผู้หญิงเนี่ยให้ออกมา
ผู้หญิงก็เลยขับรถงงงกลับไปที่บ้าน เนี่ยนะครับ
แล้วก็ไปบอกพี่สาวพี่สาวก็เลยไปแจ้งความแล้วก็นำมาซึ่งการจับกุมในครั้งนี้

นั่นแหละเขาบอกน้องสาวเบอร์ขับรถออกมาเนี่ยแหละ
เนี่ยครับปรากฏว่าแน่นอนครับว่าตำรวจเนี่ยก็เอาตัวไปตรวจสอบสารเสพติดในร่างกายนะฮะ
ตอนตามกฎหมายด้วยปรากฏว่าทั้งสามคนนะฮะทั้งผัวทั้งเมียอีกสองคนเนี่ย
ตรวจฉี่แล้วฉี่ม่วง หมดเลยจ้ะนี่นะจ๊ะเออ หมดเลย
ซึ่งเขาก็มีการส่งไลน์กันมาว่าเสด็จพ่อคุยให้แล้วนะเธอ

จริงทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้วเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
รบกวนตีสี่มารับหน่อยวะ ก็นี่ไง นะก็นี่ก็มีการพูดคุยกัน
เขาบอกให้มาแก้กรรมตอนตีสี่กัญชัย ก็ที่บอกไปนี่ไงเขาก็ไปรับเนี่ยนะ
ทางผู้หญิงเขาขับรถมาเพราะว่าเขาไม่รู้ไงเพราะตกต้องแก้กรรมเห็นไหม
หนูทำงานทำงานก็ไม่เป็นไรแต่อยากให้มาฟังปู่ว่าจะทำไงต่อ
เนี่ยนะฮะ คือมันเป็นเรื่องราวเลยระหว่างระหว่าง ร่างทรงรายนี้
จริงเนี่ยพี่น้องสองคนนี้ปู่เนี่ยนะโทรไปหาทางคุณพี่ก่อน
แต่พี่เล่นไม่เล่นด้วย แต่พี่เนี่ยเขาไม่มาแต่ตัวน้องเนี่ยเขากังวลใจ
เขาก็เลยมาพอมาเสร็จปุ๊บก็ถูกหลอกให้กินน้ำเป็นน้ำมนต์
ซื้อยาเสพติดซื้อยาบ้าเสร็จแล้วก็พาไปที่โรงแรม คือเขาบอกว่าเออเหมือนแบบว่าเออร่างทรงเนี่ยพูดจาหวานล้อมใช่ไหมล่ะ
แต่พี่สาวเราไม่เชื่อแต่ว่าตัวน้องสาวเนี่ยคือเขาเชื่อ
เขาก็เลยเขาก็เลยไปไปอ่า
นะฮะก็นี่เป็นข่าวที่วันนี้คนพูดถึงกันเยอะ
พอสมควรร่างทรงโดนจับไปแล้ว

แน่นอนสรุปแล้วฮะคดีของพิตตี้วาวา
เราจำกันได้ไหมที่เราอาจจะสงสัยว่า

วันนี้นิติกรชำนาญการพิเศษกองกฎหมายกองกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
พร้อมด้วยนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ยนะฮะ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ได้นำหลักฐานสำเนาเอกสารภาพถ่ายแล้วก็ใบเสร็จชำระเงินนะครับ
มาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนที่สนผลโยธินก่อน
เพื่อเอาผิดอะไรก่อนอย่างแรกโรงพยาบาล
ตอนนั้นที่บอกว่าเอาเอาถูกแล้วไม่รักษาเขา
จนจะต้องรอเกือบชั่วโมงใช่ไหมคุณหนุ่มตอนนั้นเกือบชั่วโมงถูกไหม
น่าจะเกือบชั่วโมงที่แบบเอาวาวาไปนอนอยู่เฉยก่อน
ที่ยังไม่ทำรับ หลายชั่วโมง หลายชั่วโมง
รอจนกว่าเจ้าของบ้านจะมาจ่ายเงินใช่ใช่ไหมฮะตอนนั้น
หลังตอนนั้นเอาเข้าไปประมาณสักหกถึงเจ็ดโมง หกถึงเจ็ดโมง
แต่ส่งตัวน้องตั้งแต่กี่โมงสี่ตี
ผมจำไม่ได้แล้วอะไม่ไม่ประมาณนี้ประมาณตีห้าหกโมงเนี่ยไปส่ง
ก็คือต้องรอให้มาจ่ายเงินก่อนนั่นแหละถึงจะเริ่มทำการรักษานะครับ
ที่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยในกรณีที่นางสาววิชยาพรวิเศษสมบัติ
วาวาพิตตี้สาวเนี่ยเข้ารับการรักษาด้วยอาการโคม่า
ซึ่งจริงแล้วถ้าสมมุติวันนี้คุณศึกษาดีนะฮะ
ถ้าคุณเข้าไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลแพงขนาดไหนก็แล้วแต่
ถ้าคุณเป็นโคม่าอยู่เขาต้องรักษาให้เราฟรีสองถึงสามวัน

ต่อให้คุณเป็นใครวันนี้โรงพยาบาลนั้นจะแบบเป็นโรงพยาบาลที่แพงที่สุดในประเทศไทย
หรือโรงพยาบาลนั้นจะเป็นโรงพยาบาลที่ถูกที่สุดในประเทศไทย
ตามกฎหมายพวกเราที่เป็นคนไทยเนี่ยมีสิทธิ์รักษาฟรีก่อนนะ
แต่ปรากฏว่าเนี่ยน้องเขามีอาการโคม่าแต่ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็ไม่ทำการรักษาให้เขาทันที
แล้วก็ไม่ปฏิบัติตามมาตรการดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตเนี่ยนะครับ
วันนี้คุณชาตรีพินใหญ่นิติกรชำนาญการพิเศษกองกฎหมายกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเนี่ย
เขานำเอกสารมาแจ้งความเอาผิดโรงพยาบาล
ที่ไม่ได้รักษาวาวาที่ด้วยอาการโคม่าเมื่อวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
แต่ทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่ตัวนี้มาเอาเรื่องคือการประวิงเวลา
ไม่ทำการรักษาทันทีโดยอ้างว่าอย่างแรกเนี่ย
ด้วยโรงพยาบาลทุกวันนี้มันจะต้องวางเงินมาจำก่อน
สมมุติคุณมีประกันประกันก็จะได้รักษาเลยถูกต้องไหมครับ
แต่ถ้าสมมุติคุณไม่มีประกันชีวิตคุณไม่รู้ที่มาที่ไป
คนเอามาทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลปุ๊บเนี่ย เขายังไม่รักษา
บอกว่าทางโรงพยาบาลบอกจะต้องวางเงินมัดจำในการรักษาพยาบาลก่อน
จำนวนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทซึ่งเอาจริงแล้วมันขัดต่อหลักการรักษาคนไข้ฉุกเฉินในวิกฤต
นะครับซึ่งเขามีผิดตามพรบสถานพยาบาลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตรา สามสิบ
มีอัตราโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสองหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
นอกจากนี้พบว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยยังมีการปลอมแปลงเอกสารซึ่งเป็นใบเสร็จค่าอาหารที่ไม่เกิดขึ้นจริง
เขาบอกแม้กระทั่งใบเสร็จค่าอาหารเนี่ยแม้มันจะมีแค่สี่ร้อยบาทแต่ก็มีการปลอมแปลงเอกสาร
ถือเป็นความผิดตามพรบสถานพยาบาลมาตรา
คือมันอยู่ในมันรวมอยู่ในนี้รวมอยู่ในใบเสร็จอันนี้
ซึ่งเขาบอกว่ามันผิดตามพรบสถานพยาบาลมาตราเจ็ดสิบสามเนี่ยก็จะมีโทษอีกเหมือนกันนะครับ
ขณะที่วันนี้คุณอัจฉริยะกล่าวว่าแพทย์เนี่ยควรคำนึงถึงชีวิตผู้ป่วยฉุกเฉิน
เพราะฉะนั้นเนี่ยวาวาตอนนั้นที่ส่งโรงพยาบาลเขายังมีชีวิตอยู่
เขายังมีชีวิตอยู่แล้วก็ตอบสนองได้นะฮะ
คาดว่าหากรักษาทันท่วงทีเนี่ย น้องจะไม่เสียชีวิต
หรือจะสามารถรักษาชีวิตวาวาได้
รวมทั้งกรณีที่เมื่อกี้คุณหนุ่มบอกคือใบเสร็จปลอม
ทางโรงพยาบาลเนี่ยพยายามมาพูดคุยว่าจะคืนเงินให้
แต่ญาติวาวาเนี่ยไม่รับยืนยันว่าจะเอาผิด
แล้วก็เรื่องนี้ได้ฟ้องสารแพ่งไปแล้วนะ
ส่วนคดีความวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยยี่สิบห้าคนจะทยอยเข้ามอบตัวกับตำรวจ
เพื่อรับทราบข้อเก่าหาไม่ว่าจะเป็นตามความผิดพรกรฉุกเฉินพรบควบคุมโรคติดต่อ
แล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยนะครับขณะเดียวกันวันนี้พันธุ์ตำรวจเอกนำเกียรติ
ที่ถามว่าน้องเขาเสียชีวิตด้วยอะไรที่แบบน็อกด้วยอะไรใกล้จะสรุปผลแล้วใกล้จะสรุปผลการดำเนินคดีแล้ว
โดยได้นัดหมายเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาสอบสวนถึงผลการตรวจสอบพยานหลักฐานต่าง
ตรวจพบในที่เกิดเหตุเพื่อนำไปประกอบสำนวนแล้วก็คาดว่าภายในสัปดาห์หน้าเนี่ย
จะเริ่มมีการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องเจ้าของบ้านเอ่ยหรือผู้ที่ร่วมปาต้องปาร์ตี้เอ่ยเนี่ย
มารับทราบข้อเก่าหาโดยจะมีการหารือกับพนักงานอายการ
เพื่อกำหนดวันออกหมายนะฮะโดยการออกหมายเรียกเนี่ย
เขาจะออกเรียกอีกครั้งหนึ่งให้ทุกคนเข้ามารายงานตัวตรงนี้นะฮะ
เพราะว่าเราจะได้บทสรุปกันแล้วล่ะว่าสรุปแล้วน้องเขาเป็นอะไรตาย
ถูกต้องนะคะอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ที่หลายคนพูดเยอะมากทีเดียวค่ะ
ก็ทางสาธารณสุขเองก็ออกมาแถลงด่วนเลยเรื่องของคนไทยเสียชีวิต
รายแรกที่บอกว่าหลังจากฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ย
เป็นเพราะว่าโรคประจำตัวที่เขาเป็นอยู่แล้วด้วยนะคะ
จากกรณีที่ผู้ป่วยเส้นเลือดในท้องโป่งพองแตก
ซึ่งอยู่ระหว่างการรับการรักษานะคะเสียชีวิตหลังจากรับวัคซีนโควิด สิบเก้า
ล่าสุดทางในแพทย์โสพลเมฆธนะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข
เป็นประธานคณะอนุกรรมการอำนวยการบริหารจัดการการให้วัคซีน
ป้องกันโรคโควิดสิบเก้าก็มีการเปิดเผยเรื่องนี้ค่ะ
บอกว่าต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย
ซึ่งทางสาธารณสุขเองมีระบบการติดตามผู้ที่รับวัคซีนตั้งแต่วันที่หนึ่งวันที่สามวันที่เจ็ดวันที่สิบห้าและสามสิบวัน
โดยเหตุการณ์นี้ถือว่ารุนแรงจึงต้องมีการสอบสวนว่าเกิดจากอะไร
โดยจากประสบการณ์ค่อนข้างมั่นใจว่าเกิดจากเส้นเลือดในช่องท้องแตกไม่น่าจะเกี่ยวกับวัคซีน
ทางด้านในแพทย์ทวีผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
แล้วก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อก็กล่าวว่า
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยเป็นผู้ป่วยชายมีโรคหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพอง
ก็ได้รับการผ่าตัดเรียบร้อยอาการปกติดีซึ่งแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้
หลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์ค่ะก็ได้ไปฉีดวัคซีนเมื่อวันที่สามมีนาคม
หลังจากฉีดวัคซีนในวันแรกแล้วก็วันที่สามเนี่ยปกติดี
ต่อมาวันที่เจ็ดมีอาการหน้ามืดเป็นลมจุกที่ลิ้นปี่หอบเหนื่อย
แล้วก็เสียชีวิตค่ะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็เชื่อว่า
รายที่เสียชีวิตไม่ได้น่าจะมีสาเหตุมาจากตัวของวัคซีนค่ะ
แต่น่าจะมาจากโรคประจำตัวก็คือเส้นเลือดในท้องโป่งพองแตก
แล้วก็เสียชีวิตนั่นเองนะคะแต่ว่าบังเอิญเขามารับวัคซีนพอดี

ขณะเดียวกันแพทย์หญิงพันประพายงตระกูลก็เป็นผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ก็รายงานสถานการณ์ในประเทศไทยด้วยสำหรับวันนี้
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ราย
ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสม สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย
หายป่วยแล้ว สองหมื่นเจ็ดพันสามสิบสอง ราย
แล้วก็ยอดรวมผู้เสียชีวิตค่ะเก้าสิบสองราย
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่ก็แบ่งเป็นหนึ่งจากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ สี่สิบเอ็ด รายนะคะ
ค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในชุมชนอันนี้แปดสิบเจ็ดราย
แล้วก็ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศอีกหกรายด้วยกัน

สุดนายแพทย์นพดลพิศนุวงศ์นะครับ
รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลนางรองเนี่ย
เขามาบอกแล้วเมย์ก็เปิดเผยว่า

จริงจริงนอกจากผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเนี่ย
มีอีกสองรายด้วยนะคะที่เขามีผลข้างเคียง
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูล

เดาว่าน่าจะมาจากโรคประจำตัว
ส่วนอีกสองคนที่มีอาการตอนนี้ก็

อีกคนนึงเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตร

คือเป็นแค่อาจจะร่างกายอ่อนแออะไรอย่างเงี้ยมีไข้นิดหน่อย นะ ที่ทางอยรับรับประกันตัวใหม่นะคะ จอห์นสันจอห์นสันยังยังยังยังไม่ได้มีการบอกออกมายัง
ไม่มีใครฉีดแต่ว่าผ่านออยแล้วต้องรอดู เห็นรัฐมน
หนูบอกว่ามา คือจากนี้ไปคือตัวเนี้ยเราสามารถแบบติ๊กแจ้งความจำนงไว้ว่าเราจะ อันนี้ยังไม่รู้เดี๋ยวต้องลองไปดูอันนี้ยังไม่มีใครตอบได้ว่าว่ามาตรการจะออกมาเป็นยังไง
มนตรีบอกว่ามาเฟสสี่นู่นกว่าจะมา
เฟสสี่ปีก็นู่นครึ่งปีหลังนู่นเลยค่ะ

โอเคเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าดาบตำรวจเตะบอลแล้วขาหัก
ถึงขั้นเสียชีวิต นี่แหละนะฮะ
คันทรี่หัวม้าหอม
เดี๋ยวเราพาทุกคนแวะไปโคราชกันแป๊บหนึ่งนะคะ
นครราชศรีมามีกองทัพหนอน
บุกโรงเรียนกันเลยทีเดียวยึดอาคารเรียนเลยนะคะ

ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่โรงเรียนมัธยมเสริงสาง
อำเภอเสริงสางค่ะจังหวัดนครราชศรีมา
มีหนอนคูณนี่มาหน้าตาแบบนี้นะคะ
หรือที่ชาวบ้านเนี่ยเรียกกันว่าหนอนต้นขี้เหล็ก
จำนวนเนี่ยต้นขี้เหล็กค่ะ
จำนวนเนี่ยนับล้านตัวคลานจากต้นขี้เหล็กข้างโรงเรียน
เข้ามาภายในอาคารเรียนมากันยั้วเยี้ยเลย
สร้างความหวาดภาวะให้กับครูแล้วก็นักเรียนเป็นอย่างมากค่ะ
นอกจากจะยึดตัวอาคารเรียนแล้วเนี่ย
ต้นขี้เหล็กเกือบจะสามสิบต้นเนี่ยอุ้ย
ไว้ทำไมเนี่ย ก็มีหนอน หนอนมาเต็ม ไม่ใช่เธอดูสิ เออไม่กล้าดูเลยอะ
มีหนอนแล้วก็รังดักแด้มาแทนที่ใบขี้เหล็กเกือบทั้งต้นเลยค่ะ
โดยหนอนเนี่ยจะพากันเดินไต่ตามอาคารตามผนังกำแพงของอาคารเรียน
เพื่อที่จะหาบริเวณฟักตัวเป็นดักแด้
ทำให้เห็นเป็นภาพที่น่าขนลุกของบรรดาคุณครูแล้วก็นักเรียน
ซึ่งตัวหนอนเนี่ยจะอาศัยกินใบของต้นขี้เหล็กจนโกรนต้นเลย
ในกรณีที่เกิดการระบาดเนี่ยตัวหนอนจะใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน
จึงเข้าไปเป็นแบบดักแด้สีเขียวอ่อนนะคะห้อยตัวอยู่ที่ใต้ใบไม้แก่ที่เหลืออยู่
หรือว่าตามอาคารเรียนนี่แหละเขาก็ไป
แล้วก็จะใช้เวลาไม่เกินเจ็ดวันถึงจะลอกคราบเป็นผีเสื้อ

จากการสอบถามนายอุเทนมุงยนต์กลางอายุสามสิบห้าปี
ก็เป็นคุณครูประจำวิชาศิลปะโรงเรียนเสริงสางค่ะ
ก็เปิดเผยบอกว่าตั้งแต่อยู่ที่โรงเรียนนี้มายี่สิบกว่าปี
ไม่เคยพบเห็นการระบาดของหนอนขี้เหล็กมากขนาดนี้มาก่อน
ซึ่งตนก็แปลกใจว่ามาจากไหนกัน
แต่หนอนเนี่ยเขาไม่ได้ทำอันตรายใดกับนักเรียนแล้วก็คุณครูนะคะ
แต่คนที่แพ้หนอนจริงเนี่ยอาจจะมีอาการ
ส่วนนักเรียนที่กลัวหนอนก็จะไม่เดินเข้ามาใกล้บริเวณที่มีหนอนเกาะอยู่
โดยการแก้ไขปัญหาขณะนี้เนี่ยก็ไม่รู้จะทำอย่างไรล่ะค่ะ
เพราะว่าไม่มีใครกล้าจับหนอนถึงจะจับเนี่ยก็จับไม่น่าจะหมด
จากว่าจะรอให้พวกมันนั้นฟักตัวเป็นผีเสื้อแล้วก็บินออกไปเอง
ก็น่าจะใช้เวลาสักประมาณสี่ถึงห้าวัน
ตอนนี้ให้หนอนอาศัยอาคารเรียนไปก่อนเกาะกันเต็มเลยดูสิ
ได้ปิดเทอมไหมคะ ใกล้ปิดเทอมไม่ได้ปิดสิเธอโควิดปีนี้ได้ปิดไหมเทอมอะ
ปิดเทอมแล้ว เดี๋ยวสอบสอบเป็นอาทิตย์สักวันที่หนึ่งที่สอง เขาบอก แต่เดี๋ยวนางเป็นผีเสื้อกันใช่ไหม ต้นขี้เหล็กที่เขาเอามาทำแกงขี้เหล็กกันใช่ไหม เขาบอกสี่
แต่อันนี้คือมันไปขึ้นที่ต้นขี้เหล็ก

มีอีกสามสิบต้นมันก็ไปขึ้นอยู่ที่
แสดงว่า ระบบนิเวศสมบูรณ์ ออกมาข้างนอก
ใช่ไหมล่ะถ้าพูดภาษาดัจจริตก็ต้องบอกระบบเนี่ยระบบนิเวศสมบูรณ์

ใช่หรือเปล่า
ใช่ไหมล่ะหรือมันโรคร้อนไปหรืออะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้อะ
ธรรมชาติแหละคุณแม่สี่ห้าวันก็ไปแล้วอีกสี่

สวยเนอะแต่ว่ามันเยอะมากกว่าปกติเท่านั้นเอง
ในกรุงเทพยังมีผีเสื้อไหม
ยังมีบ้างนะคะชานเมือง มีไหมจากกรุงเทพ

เวลาผู้ชายทาลิปสติกมันก็จะดูแบบไอ้นี่นิดนึ
พี่หนุ่มลองทานครับพี่หนุ่มทานการทาลิป ดูท่าแบบ
พี่หนุ่มทายังไง ในสามแซ่บเมื่อกี้หนุ่มก็ยาสีชมพูไป
พี่หนุ่มบอกลิฟต์มันแต่ลิฟต์มันมันอันนี้
นางชอบสีชมพูไง มีปากสุข

พกติดตัวฉันไม่เคยแป้งเปิ้งฉันไม่เคยมีอะ ของคุณเมียงอื่นตีปากอยู่แล้ว
ผมไม่ต้องใช้หรอกลิปมัน จริงๆฉันไม่เคยทาไม่เคยอะไรอะ
เลือดเลือดตลอดเวลา แดงอยู่ตลอดเวลามีอะไรมาตีปากอยู่ตลอดเวลา แดง

นี่วันนี้มีข่าวอีกหนึ่งข่าวจากกรณีที่เมื่อกี้อ่านผิดนะฮะ
เบรกหนึ่งจากกรณีที่ดาบตำรวจ
ศิราวุฒิหลอดทองอายุสี่สิบสี่ปีเนี่ย
ตำแหน่งผู้บังคับหมู่สพชำนิที่บุรีรำเนี่ยนะฮะ
อยู่ดีได้เสียชีวิตในขณะที่เตรียมผ่าตัดเนี่ย
เพราะเขาไปรักษาขาด้านซ้ายที่โรงพยาบาล
แข่งฟุตบอลมาฮะตามโครงการ
แล้วปรากฏว่าเกิดขาหักคุณ
เกิดขาหักเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบแปดมีนาคม

ได้ออกมาตั้งข้อสังเกตกับทางโรงพยาบาลนางรองหลายประเด็นเลย

ดาบตำรวจศิราวุฒิเนี่ยเขาขาหักตั้งแต่เย็นวันที่สิบแปดมีนาคม
แต่กลับนัดทำการผ่าตัดวันที่ยี่สิบสี่มีนาคม
เพราะมันหลายวันสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบก็เกือบอาทิตย์อะนะครับ
ซึ่งอยากทราบสาเหตุคือตอนญาติญาติก็บอก
อยากทราบสาเหตุว่าที่ต้องรอการรักษานานแล้วก็เสียเหตุของการเสียชีวิตเนี่ย
นอกจากนี้เนี่ยยังได้มีการเผยแพร่คลิป
ขณะที่ประถมพยาบาลในวันเกิดเหตุหลังขาหัก
รวมถึงภาพระหว่างการนอนรอผ่าตัดเนี่ยแล้วก่อนเข้าห้องผ่าตัดด้วย
ด้านนายสมเกียจครับหลอดทองอายุสี่สิบสามปีซึ่งเป็นน้องชาย
เขาเปิดเผยว่าปกติเนี่ยพี่ชายเตะฟุตบอลเนี่ย
พี่ชายเป็นคนแข็งแรงฮะออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ไม่มีโรคประจำตัวแล้วก็ระหว่างที่นอนรอการผ่าตัดที่โรงพยาบาลเนี่ย

ยิ้มแย้มแจ่มใสเวลามีผู้บังคับบัญชามาเยี่ยมเนี่ย

ยังคุยได้ปกติทุกสิ่งทุกอย่างยังปกติอยู่

หนุ่มไม่ต้องเร่งนะค่อยเป็นค่อย

หนุ่มอ่านแล้วไม่ใช่เหรอตอนเที่ยงนะหนุ่มรู้ไม่ใช่เหรอแล้วหนุ่มถามทำไม
หนุ่มอ่านหรือยัง เขาเกิดที่นางรองบุรีรัมย์รู้ใช่ไหม ยังยัง รู้
ทาลิปสติกไปถ้าไม่มีอะไรทำก็ทา ลิปสติกเล่นไปเขาบอกว่า รออยู่รออยู่รออยู่เร็ว
ก็ทุกอย่างเนี่ยมันก็ค้างคาใจมากสุดคือเพียงแค่ขาหักทำไมต้องตาย
เป็นคำถามอายุอนามก็ยังไม่ได้เยอะสี่สิบสี่ปกติออกกำลังกายแข็งแรงไปแข่งฟุตบอลได้อยู่
แต่สี่สิบสี่อายุไม่ได้เยอะแล้วก็ขาหักแล้วทำไมถึงตาย
คำถามมันก็ วนกันอยู่อย่างเงี้ย ก็ไม่มีใครตอบได้ วนเวียนอยู่แบบนี้ อืม
ตอนนี้ตนไม่สามารถตอบตอบทุกคนที่มาร่วมงานศพว่าทำไมถึงตาย
คิดออกว่าเวลาไปงานศพใช่ไหม
ตุผลสาเหตุแทบจะไม่มี ไม่มีขาหักแล้วตาย
ก็อยู่ได้ตั้งคือเจ็ดวันนะ ก็ไม่น่าจะเกี่ยวป่ะเจ็ดวัน
คือผู้สื่อข่าวก็ถามทางโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ยังไม่สรุปอะพี่หนุ่ม
โรงพยาบาลก็ไม่ได้สรุปว่าเฮ้ยเป็นอะไรว่า
ทำไมหนึ่งคำถามที่คนต้องการอยากจะรู้คือทำไมรอนาน

แล้วก็เขาบอกว่าในระหว่างที่แบบว่าเขาอยู่ที่โรงพยาบาลเจ็ดวันหนึ่งอาทิตย์เนี่ย
เวลาคุณไปเยี่ยมอะพี่หนุ่มคนก็ยังแบบตอบโต้ได้ดี
ทุกสิ่งทุกอย่างยังดูสดชื่นสดใสดีคือขาหัก
มันก็มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นโรคร้ายแรง
ล่าสุดครับนายแพทย์นพดลพิศนุวงศ์รองผู้อำนวยการ
ฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลนางรองก็บอกว่า
หลังจากที่คนไข้รายนี้นะฮะมาถึงปุ๊บ
ก็ได้นัดผ่าตัดในวันถัดไปหลังประสบวัติเหตุมาเลยนะ
แต่ถึงเวลาปุ๊บขาคนไข้เกิดบวมขึ้นเออ
เขาว่าอย่างนี้ขาคนไข้เนี่ยเกิดบวมขึ้น
ซึ่งแนวทางการรักษา อันนี้ก็ตอนขาหักใช่ไหม
ถูก แนวทางการรักษาคือเอาง่าย อ่าแล้วไงต่อนะ
เหมือนเบาหวานอย่างเงี้ยถ้าสมมุติคุณเป็นเบาหวานแล้วแบบว่า
ก่อนรักษาจะต้องให้น้ำตาลลงก่อนแต่อันเนี้ย
ขามันบวมความจริงคิวรู้สึกเขาจะล้มวันที่สิบแปด
ถูกต้องไหมคะที่จริงคิวของเขาก็คือสิบเก้า
จะต้องผ่าตัดแต่ปรากฏขาบวมปุ๊บ หมอก็เลยต้องมาวางแนวทางการรักษาใหม่
การรักษาก็คือสรุปแล้วหมอเขาประชุมว่าโอเค
รอให้ขาหายบวมก่อน เมื่อถึงวันผ่าตัด
แพทย์ก็ได้ทำการฉีดยาชาเข้าที่ไขสันหลัง
เพื่อให้ชาส่วนส่วนข้างล่าง ส่วนล่าง
ถูกต้องในระหว่างรอการผ่าตัดนั้นก็เกิดปัญหาตามที่เป็นข่าวฮะ
ก็เนี่ยมันเป็น question mark ที่ญาติญาติเขายังตอบไม่ได้ก็เลยต้องปั๊มหัวใจหลายต่อหลายครั้ง
จากนั้นทางคณะแพทย์ก็เฮ้ยอะไรวะก็ประชุมหาสาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ส่วนใหญ่เนี่ยคนไข้ที่กระดูกหักมักจะมีไขกระดูกหลุดเข้ามาในจุดที่ไม่สำคัญ
เพราะเขาว่าอย่างนั้นนะฮะแต่รายนี้เขาสันนิษฐานอย่างนี้
น่าจะหลุดเข้าไปที่ปอด อืม พอนึกออกปะไขไขเขาบอกว่า ไอ้ไขกระดูกทั้งหลาย
ปกติมันหลุดไหมมันอาจจะหลุดได้เนาะเวลาขาหักอย่างเงี้ยมันอาจจะไปหลุดไปเข้าตรงนู้น
มันไม่ได้เป็นอวัยวะ ถูกมันก็ไหลไปตามเส้นเลือดของเราเนี่ยแหละ ไปตามเลือดเหรอหรือไง
แต่มันมีไหมมันมีเขาบอกมันมีการรักษาอย่างเงี้เวลามันเศษกระดูกอะ
กัญชัยเข้าใจใช่ว่าเศษกระดูกไหม เวลามันหัก แต่อันนี้เขาคิดว่า ได้ด้วยเหรอ
มันจะไหลอย่างนั้นเหรอ ก็ที่เขาบอกมันอาจจะเข้าไปไหลไปที่ปอด
ถ้าเป็นไขถ้าเป็นไขไม่ใช่เศษกระดูกนะ เราก็ไม่รู้ก็คือไขกระดูก
คือเป็นเป็นไขนะกระดูกที่ไปอยู่กับตามแบบ
เออตามข้อตามเป็นไขก็ไม่ใช่เป็นเศษกระดูกนะไขอะ
ก็มันไปหลุดไปที่ปอด ไปหลุดปอดปุ๊บมันก็เลยทำให้ปอดหยุดทำงานเลยน้อง ก็คือ
เขาว่าอย่างนั้น แต่มันเกิดหลังจากที่ฉีดยา
หลังจากที่ อันนี้งงอันนี้งง
เขาบอกโอกาสที่จะเกิดคุณงงคุณมีสิทธิ์งงทุกคนมีสิทธิงง
เพราะว่าเขาบอกหมอว่าโอกาสที่มันจะเกิดอย่างนี้คือน้อยถึงน้อยที่สุด
แต่ขณะเดียวกันคนก็ยิ่งงงยิ่งไปอธิบายให้ญาติพี่น้องฟังญาติพี่น้องเขาก็ยิ่งงง
ขนาดคุณเป็นกัญชัยคุณยังงง รถเมย์ยังงงแองจี้หล่อนงงไหมล่ะ

มันก็เป็นไปได้ติดเชื้อกระแสเลือดกระแสเลือดมันก็เป็นไปได้แต่เนี้ยคุณหมอเขาบอกสันนิษฐานคือเขาตั้งข้อสันนิษฐานว่ามันน่าจะหลุดเข้าไปที่ปอด

แต่ทั้งหมดทั้งมวลหมอเขาบอกแป๊บนึงเดี๋ยวรอการพิสูจน์ให้แน่ชัดก่อนว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดจากอะไร

เพราะว่าเขาตั้งศพไป แต่ว่าน่าจะ มีการผ่าไปแล้วมั้งเขาตั้งศพสวดแล้ว

เพราะหลังจากที่เขาเสียชีวิตที่หมดสติและเสียชีวิตน่าจะมีการ ต้องมีการ ชันสูตรแล้ว เช็คแล้วแต่แรก
เพราะมันต้องเหมือนก็ต้องมีการแจ้งต้องเขียนสาเหตุต่างๆนานาต้องแจ้งตำรวจด้วยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวรออีกทีว่าเป็นยังไง ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ไปดูอีกเรื่องนึงนะฮะ
เพจดังโอ้โหวันนี้ทั้งหมอแหลปแพนด้าทั้งจ่าพิชิตดราม่าแอดดิต เตือนหมดเลยนะฮะเรื่อง
ราวของ วัยรุ่นไปเอาหนังยางเนี่ยมามัดแบบนี้คุณมดดำ

คือเขาบอกว่ามันคิดได้สองแบบ
เพื่อคือหนึ่งเป็นความเชื่อของการที่ว่า
ถ้าเกิดมีสายยางไอ้หนังยางอย่างนี้มารัด
แล้วจะทำให้ชะลอการหลั่ง

เขาบอกว่าเป็นการใส่
เพื่อเวลามีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิง
แล้วผิวสัมผัสเวลาที่เข้าไปข้างในเนี่ย

คือลักษณะทำมันเหมือนขอบตาแพะ อ่าขอบตา

ก็คือเป็นเครื่องเขาเรียกอะไรอะเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งของพวกแบบว่าเซ็กทอยพวกอะไรอย่างเงี้ยที่เขา ไม่ไม่ เขาเรียกว่าขอบตาแพะเคราแพะเคราแพะป่ะ

อืม นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปทำตามเพราะว่า
ผู้หญิงเนี่ยมีสิทธิ์ที่เวลาที่ไปโดนพวกนี้

เขาอาจจะติดเชื้อหรือเป็นแผลได้

บางคนเนี่ยถึงขั้นที่บอกว่าเป็นแบบตกขาว
นะฮะแล้วก็แบบเหมือนอักเสบอยู่ข้างในเนี่ย

มัดแล้วก็มาตัดตัดเนี่ยแล้วก็บอกว่าปมเนี่ย

เพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงท่านใดก็ตามแต่จะมีเพศสัมพันธ์

อย่าไปให้เขาใส่อะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็อย่า

คือหนึ่งเนี่ยนะฮะไอ้หนังยางแบบนี้
บางทีเนี่ยมันหลุดเข้าไปอยู่ข้างในได้

หลุดติดเข้าอยู่ข้างในได้แล้วบางทีมันอันตรายนะมันไปค้างข้างใน

โอ้โหมันจะวุ่นวายแต่เรื่องของโรค
ภายในของผู้หญิงมันอันตรายนะครับ

ไปรัดเนี่ยถ้าเกิดมันแน่นเกินไปแล้วเลือดไม่เดิน

ท้องช้างมันอันตรายนะเธอเนาะ
อันตรายไม่ทำอย่างนั้นไม่ได้

มันมีมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว

รู้งั้นน่ะ อะไร หมายถึงตากล้องก็รู้เหรอ

เรียกว่าอะไรมันเพิ่มพื้นที่การเสียดทานนี่เหรอคะ?

ผิดว่าคือคืออย่างนี้

คิดว่าการฝังมุกเนี่ยเป็นยอดชาย
พอฝังมุกเสร็จปุ๊บไปมีสัมพันธ์ปุ๊บเนี่ย
ก็รู้สึกว่าผู้หญิงจะชื่นชอบ

เพื่อให้เหมือนกับมีการสัมผัส
กับผนังมดลูกของผู้หญิงภายในอะไรอย่างนี้
เพื่อให้เหมือนกับผู้หญิงรู้สึกมีความสุขมากขึ้น

คือสิ่งแปลกปลอมจริงจริงนะเออมันมันมัน

บางทีเนี่ยนะมันหลุดไปอยู่ข้างในของผู้หญิงอย่างเงี้ย
ต้องไปหาหมออีกอายเขาอีกมันแบบมันเยอะแยะมากมายหรือแม้กระทั่งมันไม่
ไม่ได้เหน็บยาต่อไปเก็บไว้นาน
เป็นมะเร็ง เซลล์เปลี่ยนอีกต่างๆนานา มะเร็ง
เยอะแยะมากมายอย่าไปทำนะฮะ แล้วผู้หญิงก็ไม่ได้
มีความสุขหรอกถ้าคุณคิดว่าผู้ชายคิดว่าผู้หญิงแบบชอบแบบนี้

ยังไง อืมนี่ วีลาเล้าโลมเท่านั้น ไม่ได้จำเป็นต้องใช้พวกนี้ คุณแม่ คุณแม่ถามคุณแม่หน่อย แล้วอย่าง ถามคุณแม่คุณแม่เจอแปลกสุดคืออะไรคะ สงสารเขาสงสารผู้หญิง ถามทำไม
ธรรมดาสอยพิทัศน์แล้วมีใหม่กว่านี้อีกแม่ คือจริงๆอะ มันมันมันก็จะมี อีบ้า
มันจะมีแบบว่าพวกของพวกอย่างนี้อีกเยอะแต่สมัยนี้เขาไม่ค่อยใช้กันแล้ว
พวกที่ว่าเป็นแบบขอบตาแพ้หรือว่าเป็นแบบอะไรอย่างนี้
อันนี้มันคือของโบร่ำโบราณใช่ไหมเธอ เออมันมันมันมันเมื่อก่อนอะ
วัยรุ่นสมัยก่อนตั้งแต่แบบอุ้ยบึกกำบันแล้วอะ
มันก็สืบทอดกันมาแบบนี้ซึ่งมันไม่ได้ประโยชน์ไง
อย่าไปพูดเลยเดี๋ยวนั่นเอาแค่นี้แหละ พี่หนุ่มตอบแทนเลยไหมแฮปปี้
แบบมันปลอดภัยแล้วอะเนอะ เอออันตรายอันตราย

บางทีแบบคุณเห็นผู้หญิงรู้สึกแบบ

ซิง เออเปลี่ยนชื่อดีกว่า

ไม่เคยผ่านมือชายใดมดดำเนี่ยพี่มั่นใจเขาบอกเลย

ครั้งน่าจะเอาอีแองจี้ไปลุยไฟดูที่มันลุยได้ไหมอืม

มันก็แล้วแต่ความชอบของคนหรือเปล่า

ส่วนใหญ่เท่าที่ผมเคยไป

คนปกติทั่วไปที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมาอะไรอย่างนี้

เขาก็บอกมันมันไม่ได้ไปทำให้ตัวเองมีความสุข

คุณหนุ่มรู้จริงค่ะคุณหนุ่มช่ำชองมากค่ะ

เรื่องนี้นะ แฟนจากอเมริกาชมพี่หนุ่มใหญ่เลยเนี่ย ผู้ชำนาญแหม ผู้ชำนาญ

คุณหนุ่มตอบคำถามคล้ายคล้ายเป็นอ่า

ไม่หรอกคือเตือนเอาไว้ว่าอย่าไปใช้กับผู้หญิง

อย่าไปคิดว่าทำแบบนี้มีความสุขอะไรอย่างนี้
เวลามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันอันตราย
แล้วโรคที่อยู่ภายในผู้หญิงอะ

ถังคังหงอนไก่อูด

มันจริงมันเป็นเรื่องที่มันแบบ
มันวุ่นวายในชีวิตน่ะเชื่อผมนะอันนี้เออ

เดี๋ยวเราพักแป๊บหนึ่งค่ะช่วงหน้า

ดังแล้วเหวี่ยงอีกแล้ว
เคที่ดอร์ครีมกันแดด Ultra Light Sun Fluid
พอกันพอกันพอกัน

มีเมื่อก่อนหนุ่มห้ามจับหน้าจับผมด้วยนะ

มาอยู่กับฉันน่ะซึมซับความกระแดะไปเยอะจริง

เออใช่พี่หนุ่มขับรถคนเดียว จริงเมื่อก่อนหนูไปคนเดียว
ก็ตอนเย็นอยู่กับฉันทุกวันเสร็จแล้วก็ซึมซับ

หนุ่มฉันเห็นเดี๋ยวนี้ขบวนเธอใหญ่กว่าฉันอีกอะ
คนธรรมดา มันก็ต้องมีคำว่าอุยก่อน อุ้ยอุ้ย อักษรย่อ โอ้ย นี่นะ เขาบอกคนเราเป็นดาราก็เป็นคนคนหนึ่ง
มีดีบ้างไม่ดีบ้างปะปนกันไปเวลาทำงานบ้างก็ที่เหนื่อย
ก็อยากงองแงนะมาสายอุ้ย

หนุ่มมันอ่านไปเหมือนด่าตัวเราเองหรือเปล่าวะ
เขาหมายถึงนางเอก เหรอโอเคเกิดเป็นนางเอกจะให้มีแต่ภาพดีไม่งองแงเป็นไปไม่ได้จ้า
อยากร่วมงานกับนางเอกดังต้องทำใจเรื่องนี้บ้างมาสายบ้างเริ่มงานช้าบ้าง
แต่ให้แม่เร่งทีมงานถ่ายให้เสร็จตามเวลานิสัยเกเรแบบนี้ขอสักครั้งหนึ่งแล้วกัน
ทีมงานอาจจะสะดุ้งกับพฤติกรรมของนางเอกบ้างเพราะขัดกับลุคใสๆลุคใสๆที่เคยเป็นแต่ความดีความน่ารักความใจบุญ
ก็น่าจะทดแทนกันได้บ้างละ นะปลอลำพึงลำพังเหมือนตัวเองเป็นนางเอก ใครวะมันเดาไม่เห็นจะได้เลยแอง จี้ จริงเออ โอ้ยากอัน นี้ ยากไป ไม่รู้ อะนี่พี่ไม่รู้เลย
งานนี้ชาวเน็ตก็เลยเดาไปดูเหมือนว่าคอมเมนต์ชี้เป้าไปที่ยาย่าเหรอวะ
ไม่ใช่ หรอก เออ สาวยาย่าไม่เป็น สาวยาย่ากันซะส่วนใหญ่เล่นไม่ยาย่าชื่อว่าเป็นคนตรงต่อเวลาเนาะ ยาย่ามาก่อนเวลาอีก ใช่ก็ไม่เป็นนะทำงาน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
เพราะทางเพจไม่ได้คอนเฟิร์มว่าเป็นใคร
บางทีคนเข้าไปคอมเมนต์ อีกคนนึงใครอะ อีกคนหรือเปล่าคุณแม่

นางเอกลูกครึ่ง ลูกครึ่ง แล้วต้องมีคุณแม่ไป ด้วย นางเอกลูกครึ่ง ดังแล้ว เหวี่ยง
อีกคนหรือเปล่าหรือเขาเรียกผู้จัดการเขาว่าแม่

นางก็อยู่มาเป็นสิบสิบปีแล้วไม่ใช่เพิ่งมาดังนางดังมาเป็น
นางดังมาเป็นตั้งแต่สิบปีแล้วมั้ง มามา
ก่อนเวลาทำงานเสร็จก็ไม่เคยบ่นไม่เคยอะไรเลย

อีกคนมีเข้าเขากว่า

ก็ใช่ไงน้องพี่เมย์เนอะอืม
แต่เขาอาจจะเรียกแม่แม่แม่หรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกเขาไม่ได้เรียกว่าแม่หรอก

มีอีกต้องหลายคนอาจจะไม่ใช่ก็ได้แองจี้

ใช่ป่ะนางเอกก็มีแต่ลูกครึ่งทั้งนั้นน่ะ

ก็มาโต้กลับไงว่าไม่ใช่หรอก ไม่ใช่อยู่
ซึ่งถ้าเกิดคุณไปพูดแบบนั้นถ้าเกิดเขาฟ้องเอาคุณ

ไหวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

พี่หนุ่มเราเนี่ยมุ่งไปที่ประเด็นนี้เลยจริง
นี่แต่อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเรียกเสียงฮือฮามากทีเดียว

มีเครื่องบินอย่างนี้เลยเหรอ ขายาวขาสวย

นางงามหกสิบสามคนค่ะก็มีรอบอุ่นเครื่องนะคะ
ก็จะมาชุดราตียาวพร้อมกับแนะนำตัวนี่
แต่เรียกเสียงปรบมือก็คือการกลับมาอีกครั้งของผู้เข้าประกวด
มาร่วมรุ้นกันพร้อมนะคะว่า
แล้วไปถ่ายนางงามกันจำได้ไหมมดดำไปป่ะตอนนั้นน่ะ ไม่ค่อย
ตอนนั้นที่เซ็นทารา โอ้เธอไปคนเดียวเธอถ้าฉันว่าฉันไม่ได้ไปอะ

ข้องชื่อพี่หนุ่มเขาบอกว่า ทางตำรวจเขา มันไปเกี่ยวอะไรกับพี่อีกล่ะ
การสอบสวนสนบางเขนเนี่ย จะเปิดเผยว่าจะเรียกคุณอ่า
คุณอาบีอดีตผู้จัดการส่วนตัวและคุณนกอุศนีเนี่ย
มาให้ปากคำที่วันที่หนึ่งเมษาเวลาสิบโมง ค่ะ
ซึ่งเนี่ยครับบอกอีกทั้งจะเชิญคุณหนุ่มกัญชัยมาให้ปากคำเป็น

นี่ไงเขาบอกแล้วไงกัญชัยบุ๋มปนัดดาไงเธอ

ส่วนผู้ถูกกล่าวหาอีกสองคนจะต้อง
จะต้องขอข้อมูลจากทนายความของผู้เสียหาย

อีกทั้งจะเชิญกัญชัยกับปนัดดามาให้ปากคำ

แต่ยังไม่ได้กำหนดวันที่แน่ชัด
เบื้องต้นคาดว่าจะกำหนดเวลาเป็นช่วงต้นเดือนเมษายน

หรือมีการโทรมาติดต่อหรือยังคะ?
คดีกูนึกขึ้นศาลเป็นระวิงอยู่แล้ว เออ ซึ่งแบบไม่ได้อยาก เกี่ยว เลยใช่ไหม เธอเดี๋ยวฉัน ต้องขึ้นด้วย เหมือนกันเธอ หนูก็เลยถามพี่หนุ่มว่า พี่หนุ่มมีเวลาว่างไปให้เขาเหรอ อืมก็ก็นัดวันที่ไปศาลทีเดียวเลยได้ไหมล่ะจะได้มัดรวมไปเลย ทีเดียวหลายๆอันทีเดียวเวลาก็ไม่ค่อยจะมีไปหลายๆอัน
ไม่หรอกแต่ถ้าเรียกจริงก็ต้องไป

ไม่เคยยุ่งครีมเปรมซินีก็ยังโผล่รายการคุณแม่

โอเค เออใช่ เพราะอะไรรู้ป่ะ ถึงเวลาปุ๊บจะกูเอามาอ่าน

อ้าวสัมภาษณ์กันให้พอแย่งแขกกันให้พอ
เดี๋ยวถึงเวลาปุ๊บฉันรวบตึงเอามาอ่านที่ตอนดึกทีเดียวเลย

สรุปข่าวเย็นที่พี่มดดำที่แฉ
คุณแม่สรุปข่าวยามค่ำคืนก่อนนอน

อะไรวะพี่มดอะไรวะอะไรคุณครีมเปรมซินี
กับคุณปีเตอร์จิรวัตรเนี่ยที่
ก็เลิกกันตามที่นั้น ก็เลิกกันนางเลิกมานานแล้วเธอ
แต่คือไม่มีอะไรนอกเหนือจากนั้นไม่มีอะไรเลยคือแบบว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างอะบอกว่านางก็บอกว่านางก็เลิกกันมาสัก
ระยะหนึ่งแล้วล่ะ อืม สักแบบว่าก่อนที่ข่าวจะออกเนี่ย
ก็สักครึ่งปีแล้วครึ่งปีแล้วจริงจริงแฟนแฟนครีมใช่ไหม
ใช่เขาบอกสาเหตุที่แยกทางกับสามีเขาเนี่ย
มันมีหลายอย่างมันมีหลายอย่างจริงเลย
ไม่สามารถบอกได้เป็นจุดอาจเป็นเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สะสมกันมานาน
นะแต่วันนี้ก็เข้าใจที่สุดแหละอาจจะเอาง่ายคือคนเรามันทัศนคติไม่ตรงกัน
คือตัวครีมเองก็ไม่เคยออกจากบ้านออกไกลจากพ่อจากแม่ลูกทหาร
นึกออกป่ะ ก็เขาบอกว่าออกไปปุ๊บแล้วก็รู้สึกว่ามัน มันไปลองอยู่ด้วยกันแล้วก็อยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยบอกว่าเป็นก่อนที่จะแต่งงานมันมีความสุขกว่าเราแค่ถามตัวเองว่าความสุขของเราอะ
ก่อนแต่งงานกับหลังแต่งงานมันอันไหนดีกว่ากันอย่างเงี้ยนางก็บอกว่าเฮ้ย
แสดงว่าก่อนที่เราจะมีครอบครัวเราถามว่ามันมีความสุขมากกว่าที่เรามีครอบครัว
นางก็เลยบอกเออก็เลิกดีกว่าแล้วก็ไม่มีเรื่องมือที่สามอย่างแน่นอน
นางก็ว่าอย่างนั้นเนาะ ว่ากันไป
เจอกันวันจันทร์นะฮะ เอานี่มันสุกแล้วเหรอ

โอเคไปแล้วครับสวัสดีฮะ
โปรดติดตามตอนต่อไป